จากการที่มีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพวัดสามแห่งนะครับ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูกับผู้สูญเสีย ก็มีทั้งท่านนายกแล้วก็ครมหลายท่านเลยนะครับ
ไปร่วมงานไปตามแต่ละวัดอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมไปที่วัดราชสามัคคีอำเภอนากลางครับ
เมื่อช่วงบ่ายเพื่อไปเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู สิบเก้า ราย
แล้วก็มีพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยมาเข้าร่วมพิธีด้วยนะครับ
ส่วนนายสุวิทย์ จันหวนนะครับรักษาราชการแทน
ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูได้อ่านหมายรับสั่งพิธีพระราชทานเพลิงศพ
และอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ทุกคนจะยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ ครับ
และจากนั้นครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ทอดผ้าไตรพระราชทาน
แล้วจึงนำวางดอกไม้จันทร์พระราชทานครับ
ก่อนจะให้ข้าราชการและผู้เข้าร่วมพิธีได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ
ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีการไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ร่วมพบป่าชาวบ้านให้กำลังใจและยกมือไหว้แสดงความเสียใจด้วย
ก่อนท่านนายกจะเดินทางกลับนะครับ
งานนี้มีการแจกของชำรวยเป็นร่มสีฟ้าพิมเสนและเจลแอลกอฮอล์
ให้กับผู้เข้าร่วมงานนับหมื่นคนด้วยครับ
ไปที่วัดศรีอุทัยครับ
ที่วัดศรีอุทัยเนี่ยท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์ครับ

เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูท่ามกลางชาวบ้านท่าอุทัย
และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนที่มาร่วมงาน ครับ

เป็นคนอ่านหมายรับสั่งและอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ทุกคนจะร่วมยืนสงบนิ่งไว้อะไรเป็นเวลาหนึ่งนาที
จากนั้นพระสมณศักดิ์พิจารณาผ้าไตรพระราชทานและวางดอกไม้จันทร์
ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศก็โศกเศร้าครับโดยที่วัดแห่งนี้มีร่างผู้เสียชีวิต
มาตั้งบำเพ็ญกุศลรวม สิบเอ็ด ราย แต่มีการทำพิธีพระราชทาน
เพลิงศพเก้ารายนะครับเป็นเด็กสามและผู้ใหญ่หกครับ
ส่วนอีกสองรายคือภรรยาและลูกชายของผู้ก่อเหตุ
ทางทีมกู้ภัยนำขึ้นรถกระบะเพื่อไปทำพิธีที่จังหวัดอุดรธานีต่อไป
มาดูบรรยากาศภายในวัดเทพมงคลพิชัยครับโศกเศร้าไม่แพ้กันครับ
มีกลุ่มญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตมาเข้าร่วมพิธีพระราชทาน
เพลิงศพจำนวนมากเลยแล้วก็มีรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
มาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็มีการอ่านหมายรับสั่งและอ่านสำนึกใน
พระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที
ก่อนจะมีพิธีทอดผ้าไตรพระราชทานและวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ
โดยที่วัดแห่งนี้ครับที่วัดเทพมงคลพิชัยมีร่างผู้เสียชีวิต
ตั้งบำเพ็ญกุศลรวมหกรายเป็นผู้ใหญ่สี่เป็นเด็กสอง
แต่มีสามรายที่ญาตินั้นประสงค์จะนำไปบำเพ็ญกุศลยังภูมิลำเนา
ก่อนจะชาปนกิจศพในภายหลังครับ ซึ่งทีมกู้ภัยก็จะนำศพไปส่งให้ที่วัด
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดครับ